อยากจะขอร้องอย่าทำให้คุณแม่ช็อกหรือว่าตกใจเหมือนกับลูกชายคนนี้นะคะ
นั่นสิครับคือบอกก่อนพฤติกรรมเป็นคนสูบบุหรี่สูบบุหรี่ยังไงให้กระบะไฟไหม้ทั้งคันคุณผู้ชมมาดูกันนะคะ
ผู้ชายลูกชายคนนี้ทะเลาะกับภรรยาทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ภรรยาแบบโอ๊ยรำคาญขี้เกียจฟังแล้วอะ
ขี่มอเตอร์ไซค์แบบเออเอาไว้ใจเย็นค่อยกลับมาคุยกันใหม่
ยังพูดไม่จบภรรยาไม่ยอมอยู่ฟังใช่ไหมไปซื้อน้ำมันมาราดรถกระบะ
ญาติญาติก็พยายามเอาน้ำมาล้างมาเช็ดเสร็จปุ๊บ
ก็จะขับกระบะคันนี้แหละออกไปตามภรรยา
ปรากฏว่าจุดบุหรี่สูบในรถ

ไหม้ทั้งคันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ลาก่อนรถกระบะนะคะเที่ยงวันนี้ค่ะ
ตำรวจสพพานทองได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีไฟไหม้รถกระบะ
ที่จอดอยู่ในบ้านที่ตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
รถคันนี้เป็นกระบะสีขาวทะเบียนขอไข่ออ่างสามหนึ่งสองเจ็ดชลบุรีนะคะ

แต่รถก็ไหม้ไปทั้งคันเสียหายหมดแล้วนะคะ
นางสวยเนี่ยเขาบอกว่าเธอไปขายของอยู่ที่ตลาดพานทอง
แล้วมีเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่ากระบะไฟไหม้
รีบกลับมาดูกระบะคันนี้เป็นของลูกชายกับลูกสะพ้าย
แม่บอกกลับมาถึงบ้านแทบเป็นลมค่ะ
รถไฟไหม้แบบนี้จะเอาที่ไหนไปทำมาหากิน

ทะเลาะมีปากเสียงรุนแรงกับลูกสะพ้าย
แล้วโมโหมากก็เลยออกไปซื้อน้ำมันเบนซินมาราด

รีบเอาน้ำมาล้างรถเพื่อล้างเอาคราบน้ำมันออก

เพราะว่าลูกสะพ้ายก็รำคาญลูกชายเหมือนกัน

กะว่าแบบโอ๊ยไม่ฟังแล้วอะเดี๋ยวอารมณ์เย็นค่อยกลับมาคุยกัน
ลูกชายก็ยิ่งโมโหนักกว่าเดิมค่ะ
ขับกระบะคันนี้แหละออกไปตาม

ประกายไฟนิดเดียวกับรถที่เคยราดน้ำมันเบนซินไปแล้ว

รถกระบะคันนี้เป็นชื่อของลูกสะพ้ายด้วยนะคะ
แม่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวแม่จะชดใช้ค่าเสียหายให้ก็แล้วกัน

ก่อเรื่องเสร็จปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์หายไปเลยค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายแหละ